พรุ่งนี้นะครับก็จะเป็นวันแรกนะครับที่เข้าสู่มาตรการในการปลดล็อกในระยะที่สาม
ซึ่งแน่นอนนะครับนักกีฬาก็ออกมาเตือนประชาชนโดยทั่วไปว่าอย่าเพิ่งกาดตกครับ
นุสราต้อมคำนักวอเล็กบอลหญิงทีมชาติไทยก็ไปร่วมกิจกรรมกับมูลนิธิเพื่อนักกีฬาไทย
ซึ่งมีนายธิรชัยวุฒิธรรมครับเป็นประธานก็เดินทางนะครับ
ไปบริจาคอาหารแล้วก็น้ำดื่มให้กับชาวบ้านในย่านวัชรพลที่วัดสิริพงศ์ธรรมนิมิตรครับ
นุสราก็บอกนะครับว่าช่วงที่ผ่านมายังรักษาสภาพร่างกายต่อเนื่องของที่บ้าน

ทำให้ได้ศึกษาเรื่องราวต่างเพิ่มเติม

ก็เล่นกันมาติดต่อหลายต่อหลายปีนักกีฬา

แม้ว่าตอนนี้รัฐบาลนั้นจะผ่อนปน

ก็รู้สึกอิ่มใจมากค่ะ
วันนี้เราได้มาบริจาคของให้ช่วยเหลือคนที่
ที่ที่เขาไม่มีกำลังที่จะซื้อ
แล้วก็เราก็รู้สึกว่าเราได้ทำบุญวันนี้ด้วย
เรารู้สึกว่าช่วงที่คนไทยลำบากกันนะคะ
เราก็ได้เห็นคนมากมายได้ให้การช่วยเหลือ
เห็นหลายคนที่มีแสดงน้ำใจ
มีการช่วยเหลือแบบคนยากคนจนคนตกงานอะไรอย่างนี้

ที่เขาแสดงน้ำใจต่อกันนะคะ
เราก็อยากฝากคนไทยว่าเราอย่าเพิ่งชะล่าใจนะคะ
ว่าอย่างรัฐบาลเขาผ่อนปนให้ทุกคนได้ออกมาทำงาน

แต่ว่าทุกคนจะต้องใช้ชีวิตด้วยความไม่ประมาท
เพราะว่าถ้าเชื้อโรคกลับมาแพร่อีกทีนึง

แล้วก็อยากให้ทุกคนระวังตัวแล้วก็ช่วยกันป้องกันนะคะ
ส่วนอีกหนึ่งกิจกรรมนะครับที่ทำโดยคนกีฬา

วันนี้เดี๋ยวก็จะปิดท้ายแล้วนะครับ
พฤษภาคมซึ่งมาดามแป้งนวลพันธ์ล่ำซำ
ประธานสโมสรการท่าเรือก็เชิญนะครับ
โค้ชระดับตำนานของไทยทั้งหกคน

เกียรติศักดิ์เสนาเมืองหนึ่งฤทัยสะทองเวียน
เด็ดมีลาบสมชายทรัพย์เพิ่มแล้วก็สารวุฒิปรีพันธ์นะครับ

แล้วก็มีนักเตะการท่าเรือไปเยอะจริงนะครับ
นำโดยอดิษรพรมรักนักเตะคนใหม่ธนบูลเกษารัฐ

ร่วมในการแจกถุงยางชีพแล้วก็ข้าวกล่องจำนวนห้าร้อยชุด
เพื่อให้กำลังใจนะครับในพื้นที่
วัดบางบัวนะครับในเขตบางเขนครับ
สำหรับครัวมาดามจะจัดกิจกรรมนะครับครั้งที่สี่สิบห้าในวันนี้วันสุดท้ายครับ
ที่โรงเรียนวัดคลองเตยในเขตคลองเตย
หลังเดินสายทั่วกรุงเทพมาตั้งแต่วันที่ สิบเจ็ด เมษายนเลยนะครับ